เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดเวลานี้เราต้องมาว่ากันที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยเพราะว่าร้อนหรือไม่รู้ว่าร้อนหรือหนักนะ เออ ทั้งร้อนทั้งหนักเลย เพราะว่าตอนนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหมันยังไม่จบไม่สิ้นนะกับวิวาทะหนักแผ่นดิน จากจากประเด็นเรื่องของการลดงบของกระทรวงกลาโหมหรือว่ากองทัพ พาคุณผู้ชมไปฟังเสียงนักการเมืองแต่ละคนเขาให้ความคิดเห็นนี้กันหน่อยเพราะว่าคนที่ออกตัวแรงแรงเนี่ยที่เขาว่ากันเนี่ยคือผบทบ อืม กองทัพ อืม ครับ ใช่ครับ ผู้บัญชาการทหารบกแล้วนัก
การเมืองหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าผบทบทำไมออกตัวแรงจังเขาว่ายังไงกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ พรรคประชาธิปัตย์ก็มีนโยบายที่เกี่ยวกับกองทัพนะครับเรื่องการที่จะมีพลทหารสมัครใจ เรื่องการปรับลดงบประมาณเรื่องการที่จะปรับแนวทางการทำงานบางอย่างก็เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ว่า เราก็พยายามไม่นำเสนอในลักษณะที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นนะครับ
ทาง ท่านผบ.ทบ.ซึ่งท่านก็เป็นข้าราชการ นะครับก็อยากให้ท่าน
ชัดเจนว่าท่านวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
แต่ว่าถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่ท่านมองว่า
เกี่ยวข้องกับองค์กรของท่านที่เป็นข้อเท็จจริง
อยากจะชี้แจงนะฮะก็อยากให้ทำอย่างนั้นมากกว่า
นะครับแล้วทุกฝ่ายก็จะได้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
ผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นนายทหารนะครับ
เป็นผู้บัญชาการควบคุมกองทัพบกทั้งหมดเนี่ยนะครับ

หลักการในหลักประชาธิปไตยที่ถูกต้องเนี่ย
ทหารกองทัพเนี่ยนะครับจะต้องไม่มายุ่งในทางการเมือง

และอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน
ผมคิดว่าบทสัมภาษณ์นะครับ
การพูดพูดสั้นว่าเรื่องให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน

นั่นคือเครื่องบ่งชี้ ดัชนีชี้วัดว่า
ประเทศไทยจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพจริงๆ
การจะเอางบประมาณนะครับไม่ได้หมายความว่า

โดยเฉพาะความยากจนของประชาชน

ไม่ใช่ว่างบกองทัพซึ่งได้มากห้าปี
ปีต่อไปเนี่ยก็ควรให้ประชาชนมากบ้างเนี่ย
หลักคิดอันนี้ไม่ใช่หลักคิดของคนหนักแผ่นดิน
แต่เป็นหลักคิดว่ามันสอดคล้อง
กับความเดือดร้อนของประชาชน
ผมไม่พูดเรื่องงบกลาโหมนะ
เพราะผมดูท่าทางเนี่ยเหมือนกับจะเสี้ยมให้คนไปทะเลาะกับทหาร
คุณถามก็ไม่รู้คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะ
แต่ว่าผมเห็นว่ากำลังปั่นกระแส
ให้คนไปมีปัญหากับทหาร
ผมคิดว่างบทุกกระทรวง
ต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง
แต่ละคำตอบก็สามารถชี้แจ้งให้เห็นถึงท่าทีได้นะคะ
ทีนี้มาฟังพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
คือพอดีท่านมีภารกิจเป็นประธานในพิธีปลูกหน่อต้นพระศรีมหาโพ
ที่วัดวัชิรธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็เนี่ยทำภารกิจอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปเดินชมตลาดดูสภาพการค้าขาย
คำพูดติดปากของนายกช่วงหลังนี้ก็คือ
ไม่ได้มาหาเสียงนะ นายกก็ยืนยันบอกไม่ได้มาหาเสียงนี่มาทำงาน
พอมีเลือกตั้งก็ขอให้ช่วยกันหาเสียงในทางที่ดีหน่อยเถอะ
โจมตีกันไปมาได้ไหมประเทศมันเสียหาย
ประจานประเทศตัวเองอย่างนี้ทำไม
หลายคนก็ต้องทวงถามไงว่าท่านนายกท่านคิดยังไง
สั้นว่าให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินนายกก็สายหน้า
แล้วพูดสั้นแค่บอกว่าผบทบเขาไม่ได้ลงมาขัดแย้งด้วย
เรียกว่าออกมาออกรับออกตัวแทนเลยว่าเขาไม่ลงมาขัดแย้งด้วย
ส่วนหลายภาคการเมืองเขาก็เชื่อนะคะว่ามันไม่คือ
มันยังมีกระแสอยู่ไงว่าตกลงแล้ว ยี่สิบสี่ มีนานี้เราจะได้เลือกตั้งหรือเปล่า
กระแสนี้ยังคงวนเวียนอยู่แบบเงียบแต่ก็อยู่กันแบบลึก
ซึ่งหลายภาคการเมืองก็ยังยืนยันนะคะเชื่อว่ายังมีแหละเลือกตั้ง
เพราะว่ายังไม่เห็นว่าจะมีสาเหตุหรือว่าประเด็นอะไรที่จะทำให้การเลือกตั้งนี้เกิดขึ้นไม่ได้
แล้วก็ทุกคนก็เลยใช้ช่วงเวลาเมื่อวานเนี่ยค่ะวันหยุดมาคบูชา
เข้าวัดทำบุญแล้วก็ตระเวนหาเสียงเพื่อความเป็นสิริมงคล

นายอภิษฎเวชาชีวะนะคะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์รำไทยเก๊กขอคะแนน
ดูเกร็งนะคุณอภิษฎคือดูทำไมดูคอเกร็งดูเมื่อยอะ
ไปที่สวนโรมณีน่าเขตพระนครค่ะแล้วก็มีการถ่ายรูปกับกลุ่มผู้สูงอายุ
ที่มาจิบน้ำชายามเช้าในสวนด้วยแล้วหลังจากนั้นก็เดินหาเสียงพบพ่อค้าแม่ค้า
ประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของที่บริเวณตลาดตรอกหม้อ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็นำทีมแก่นำพักพร้อมด้วยนายพานทองแท้ชินวัตรสมาชิกพักนะจ๊ะ
ไปลงพื้นที่หาเสียงที่อุบลราชธานีค่ะก็ร่วมกันใส่บาททำบุญ
ซึ่งก็ได้รับคำโวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในการเลือกตั้งด้วย
ดูอนาคตใหม่กันหน่อยค่ะนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรค
ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสเขต ยี่สิบห้า บางขุนเทียน หาเสียงกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
บรรยากาศถือว่าคึกคักมากมากนะคะผู้คนต่างให้ความสนใจแล้วก็ร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง
มีเสียงเชียร์พักอนาคตใหม่ตลอดการเดินทางเลยนะ ก็ต้องบอกแหละว่าแหมพรรคนี้เขาก็เขาก็มาแรงจริงๆ
ถึงจะเป็นสีส้มแต่ก็แรงไม่แพ้กันนะคะ ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
ไปขอคะแนนเสียงจากชาวประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาติ
อีกท่านหนึ่งค่ะ นายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาก็นำทีมผู้สมัครสสเขต สิบห้า
เดินขอคะแนนที่ตลาดน้ำขวัญเรียมย่านมีนบุรี ออกมารณรงค์บอกว่าออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ ให้ประชาชนเนี่ยออกไปเลือกตั้ง แล้วก็เดินหน้านโยบายเพื่อคนกรุงเทพด้วย
พรรคภูมิใจไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนำทีมแกนนำพรรคขอคะแนนอยู่ที่ตลาดกิมหยงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาชูนโยบายใช้กฎหมายเอื้อลงทุนฟื้นเศรษฐกิจภาคใต้
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของพรรคไทยรักษาชาติกันหน่อยค่ะ
นายจตุรนฉายแสงพร้อมแก่นำพักแถลงเดินหน้า
ช่วยลูกพักหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ตั้งกฎเหล็กด้วย
ห้ามนำคดียุบพรรคมาหาเสียงหรือพูดนอกศาลอย่างเด็ดขาดนะคะ